นักกีฬาไทยตั้งเป้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง

เวียดนามนะคะเขาตั้งเป้าอยู่ที่หกสิบห้าเหรียญทอง
แต่หกสิบห้าเหรียญทองนี้เขาหวังอยู่ที่สองชนิดกีฬา

ที่เขาอยากจะคว้าเหรียญทองให้ได้ก็คือฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิง

ประเทศไหนก็อยากได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
สมาพันธ์โอลิมปิกเวียดนามนะคะ
ฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเบื้องต้นนะคะเวียดนามตั้งความหวัง
ไว้ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เหรียญทองนะคะ

ซึ่งปาร์คฮังซอกุญซือชาวเกาหลีใต้ที่คุมทั้งทีมชุดใหญ่
คู่ไปกับทีมชุดยูยี่สิบสามก็ออกมาบอกว่า
ขอคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ให้กับเวียดนามครั้งแรกให้ได้ค่ะ

ในการแข่งขันซีเกมครั้งแรกเมื่อปี
แต่ณครั้งนั้นยังใช้ว่าการแข่งขันกีฬาแหลมทองอยู่

ผู้เล่นและสภาพทีมที่มีอยู่ตอนนี้คือมีความพร้อมมาก
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงค่ะณขณะนี้เวียดนามก็เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะคะ
แล้วก็เป็นแชมป์อาเซียนครั้งล่าสุดด้วย
ก็เมื่อเพิ่งคว้าทำได้นะคะเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ